คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอกับสถานการณ์ที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
มันต้องเผชิญหน้าเราจะแก้ปัญหาแล้วเราจะเผชิญหน้ายังไงดีคะ
อุ้ย มาจากไหน
โอ้ยเดี๋ยว เนี่ยมันเป็นที่มาของคำว่าหมาหมู่ใช่ไหม เฮ้ย
จริงนี่มันที่มาของคำว่าหมาหมู่วิ่งมาจากไหนเนี่ยกี่ตัวคุณห้าตัว
แต่ให้ดูให้ดูเนี่ยคือเขาป้องกันตัวนะคือ
คนที่เขารักหมาดูแล้วเขาก็อาจจะแบบไม่สบายใจ
ใจว่าทำไมต้องไปเตะหมามันแต่ว่าดิฉันคิดว่าพี่เขาก็ตกใจเหมือนกัน
อยู่ดีหมาถึงพุ่งเข้ามาแบบนี้คือเขาก็รวบรวมสติก่อนแหละ
รวบรวมสติแล้วค่อยถอยหลังเห็นไหม ถอยหลังตั้งหลักกันไปเออ
ก็มีเหตุการณ์แบบนี้ให้เห็นกันเยอะแล้ว